อึ้งฮะ ไปเจอชื่อวัดเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า ยังไงคะ อ่า
วัดอะไรนะ วัด จันตะวันโอเค วัด จันทร์
วัดจันตะวัน เดี๋ยวก่อนนี่ชื่อวัดเขาเหรอ วัดอะไรอะ
ชื่อวัดเขาเหรอ เออ ไปดูป้ายก่อน
วัดจันทร์ตะวันออก เอาคุณป้ายบนก่อนวัดจันทร์ตะวันตก
ก็สะกดภาษาอังกฤษขอซูมเข้าไปก่อนขอซูมมาเนี่ยเห็นว่าตะวันตกข้างบนโอเค
แต่ข้างล่างวัดจันทร์ตะวันออกเนี่ยภาษาอังกฤษเป็นวัดชันทวันโอเค
แล้วถ้าเกิดว่าต่างชาติมาถาม มาถามว่าวัดจันทร์ตะวันโอเคไปทางไหนนี่คนไทยจะตอบถูก คนไทยบอกโอ
ไม่แต่บางคนเขาบอกว่านี่คุณอ่านเป็นแบบลักษณะเหมือนภาษาคาราโอเกะ
เซมันก็จะได้ออกไปเป็นเสียงออก เอออย่างนี้ วัดชันตะวันออก โอเคแต่เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็น ใช่
รื่องป้ายแล้วแปลศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยฮะคาราโอเกะภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะอย่างที่เห็นว่าป้ายที่จะชี้ไปวัดมีวัด
วัดก็คือวัดจันทร์ตะวันตกกับวัดจันทร์ตะวันออกนะครับ

พอเป็นวัดจันตะวันออก
แล้วเขียนออกเป็นแค่โอเค
มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวคนต่างชาติจะอ่านเป็น
วัดชันจวันโอเคนะฮะ
โดยระบุว่ามีชาวต่างชาติมาถามทาง

ถึงก็อึ้งทั้งคนไทยและฝรั่งกันเลยทีเดียวกว่าจะสื่อสารกันเข้าใจ
เอ้ยไม่อยู่ไม่ใช่วัดจันตะวันโอเค
วัดจันตะวันเอาท์ โอ ยู ที ได้ไหม?

วัดจันตะวันออกทีนี้ก็เลยพาไปถึงวัด
ชาวต่างชาติบอกอ๋อโอเคนี่คือวัดจันตะวันออกใช่ไหม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปพิสูจน์ป้ายบอกทางตรงนี้นะฮะ
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสัญญาณไฟจราจร
โค้งท้ายบ้านคลองริมถนนทางหลวงพิศนุโลกนครสวรรค์
หรือว่าถนนศรีฮราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ที่นำเสนอข่าวนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะ
ทั้งทางหน้าจอทางเฟสทางยูทูปแสดงความคิดเห็นมาหน่อยว่า
เราควรสะกดอย่างไรกันแน่
เพราะเดี๋ยวเราจะฟังนะว่าคนในพื้นที่เขาบอกว่าควรจะสะกดแบบไหน
ก็มาเจอป้ายตรงนี้จริงนะครับ
ส่วนป้ายที่หน้าวัดจันตะวันออกซึ่งเป็นตรงซุ้มวัด

ทีนี้เราสอบถามนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นชาวไทย
แล้วก็ทั้งสองคนทั้งคู่อยู่สหรัฐอเมริกามานานกว่า สี่สิบ ปี
ให้ความเห็นแบบนี้แสดงความคิดเห็นแบบนี้

แต่เป็นวัดจันทร์เวส กับวัดจันทร์อีส
ต่างชาติเขาเวสกับอีส
West ก็ตะวันตก East ก็ตะวันออก
ดีไหมจะได้ไม่งงทั้งคนไทยและต่างชาติ
ก็อาจจะเป็นวัดจันทร์และวงเล็บว่าอีสกับเวสเอาไว้
วัดจันตะวันอ๋อตะวันไม่ต้องมีแล้ว
ต้องมีตะวันก็เป็นอีสกับเวสเลย
ก็เป็นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกไปเลย
เอาฟังเสียงนักท่องเที่ยวทั้งคู่ให้คำแนะนำหน่อยนะครับ
หรือจะสะกดวัดไปด้วยวัดให้เป็นเทมเพิลเลยได้ไหม?
ซึ่งแปลความหมายว่าวัดเหมือนกันนะฮะ

มีนี่ส่งเข้ามาคุณผู้ชมช่วยสะกด
อ้าวไม่แน่ใจคุณผู้ชมเนี่ย

แล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้ผู้สื่อข่าวยังเจอป้ายอีกป้ายหนึ่ง

นี่ป้ายตรงพื้นเห็นไหม

หลายคนเลยงงนะฮะและหลายคนแปลตามความหมายไป
คุณผู้ชมล่าสุดวันนี้นะ ว่าที่ร้อยตรีอวิรุธทัพทิมแท้ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพิษณุโลกที่หนึ่ง
ชี้แจงเรื่องป้ายบอกทางอ้าววัดจันตะวันโอเคก่อนนะ
และทีนี้นะฮะก็จะให้เจ้าหน้าที่ประสานกับทางวัดซะหน่อย
เพื่อเขียนให้ตรงกันก็คืออะไรล่ะ
แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอให้ทางภูมิในการแขวงทางหลวงเนี่ย
ลองไปเขาเรียกว่าปรึกษากัน แล้วก็ลองไปแก้ไขกันนะครับ ใช่
แล้วก็จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งเร่งแก้ไขในวันสองวันนี้แหละ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทางหน่วยจราจรผมเนี่ยรีบไปแก้ไขนะครับ
ให้ตรงกับตรงที่ทางเดียวกับวัดนะครับ
ที่เป็นที่เป็นภาษาอ่านเขาเนี่ยเขาจะเขียนอย่างนี้ครับ
ประมาณว่าโอเคคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันเป็นตัวแดด อย่างนี้แค่นั้นเอง
เป็นภาษาพูดนะว่า อ๊อกใช่ไหมอ่าก็ประมาณนี้
นะว่าเขาจะแก้ไขเป็นสะกดยังไง
มีคุณครูภาษาอังกฤษดูอยู่ด้วยเหรอคะคุณครูภาษาอังกฤษบอกว่า
คุณครูดูข่าวเที่ยงของคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณขวัญยังงงเลยค่ะ
เอาเหรอ โอ้เดี๋ยวเราจะออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวรอหน่วยงานแก้
ถ้าเอาจริงคุณผู้ชมสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย
มันจะขึ้นเป็นชื่อวัดที่เป็นคำทับศัพท์ทั้งหมด

อย่างเมื่อสักครู่ป้ายเนี่ยด้านบนจะเห็นวัดจุลามณีเขาก็จะทับศัพท์
แต่ด้วยความที่ทับศัพท์ก็คือจุลามานีอย่างนี้ไปเลย
เอ ที วัดหมดเลย คือใช้คำคาราโอเกะหมดเลย
ใช่เป็นเป็นคาราโอเกะหมดเลยก็เลยอาจจะมันไปมีปัญหาเรื่องของความว่าตะวันตกตะวันออกมาแหละ การสะกด